เป็นวินาทีที่ครอบครัวของคุณตาบินนะครับ
จากจังหวัดพิจิตรจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจ
มีทุนจำนวนนึงไปสร้างบ้านได้หรือไม่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
มาถึงช่วงที่ทุกคนต้องช่วยกันตอบคำถามแล้วนะครับ
คำถามทั้งหมดที่เราจะนำมาตั้งนั้น

มันต้องแบบนี้ต้องแบบคุณตานะฮะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญตาบินมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
เราจะมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน

แล้วตาต้องเก็บทั้งหมดไว้นะฮะ

เรื่องไหนป้าน้อยจะตอบได้

ตาต้องวิเคราะห์ให้ดีเท่านั้นเองนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูทั้งหมดห้าเรื่อง

เรื่องที่หนึ่งจังหวัดพิจิตร
เรื่องที่สองหัวปลี
เรื่องที่สามเวียสกลวัฒน์
เรื่องที่สี่ป้าน้อย
เรื่องที่ห้า วอเรย์บอล

ทำไมถึงเลือกเรื่องหัวปลีล่ะครับ

คิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นของตาแล้ว

ปลีเนี่ยจริงแล้วมันมาทำอาหารอร่อยสุดเลยคืออะไร

ครับตำส้มตำก็อร่อยนะครับ
จริงถ้ากินสดกับผัดไทยก็ยิ่งอร่อยด้วย
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
ทอดมันจานใดต่อไปนี้ มีส่วนผสมของหัวปลี

และตัวเลือกที่สี่จานที่สี่ครับ

เดี๋ยวหนูจะให้ชิมนะตาจ๋า

นี่คือจานที่สองนะครับ

จานที่สามนะจ๊ะตาจ๋า

จานที่สามพอชิมไปแล้วมันเป็นเส้นๆนะครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นหัวปี

ถ้าพร้อมแล้วตาบินเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามจานที่สามครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า

ตาต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วตาจะเลือกเรื่องไหนให้น้องตายขึ้นมาตอบ
เรื่องที่เหลือก็คือเรื่อง

ทำไมถึงเลือกเรื่องป้าน้อยให้กับน้องตายครับ

ขอเชิญน้องตายมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องตายตั้งใจว่าอยากตอบเรื่องไหน

นี่แหละครับคือการวางเรื่อง

ไม่แน่เราอาจจะรู้ข้อมูลของตัวคุณยายน้อยก็ได้นะครับ
ใครเป็นคนดูแลคุณยายน้อยเป็นหลัก

ตอนนี้คุณยายน้อยเองเนี่ย
มีบัตรประจำตัวคนพิการด้วย

รู้ไหมว่าในบัตรคนพิการมีข้อมูลอะไรบ้าง
ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เลยค่ะ

อย่างที่บอกนะครับว่าการวางเรื่องให้กับคนในครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในบัตรประจำตัวคนพิการ

ระบุว่า ยายน้อยมีความพิการประเภทที่เท่าไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง ประเภทที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองประเภทที่สอง
ตัวเลือกที่สามประเภทที่สาม
ตัวเลือกที่สี่ประเภทที่สี่ครับ
เดาเอาค่ะไม่เคยเห็นบัตรแม่ค่ะ

ตัวเลือกที่สี่ประเภทที่สี่ครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันในช่วงหน้า
ตอนนี้น้องตายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องพลอยขึ้นมาต่อชีวิตครับ

เชิญน้องพลอยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ชอบเล่นกีฬาเหรอคะ เล่นอะไรบ้างอะลูก ค่ะ

ตัวแทนแต่อยู่โรงเรียนหนูก็เล่นกับเพื่อนอย่างนี้เหรอลูก

ถ้าเล่นวอเล็กบอลนี่หนูเล่นในตำแหน่งอะไร?

ลุงต้องถามหนูดีแล้วใช่ไหมลูก
น้องพลอยนึกในใจถามดีนะถามดีนะ
ตัวตบนะตัวตบตัวตบอยู่นี่
แล้วพี่นักกีฬาทีมชาติวอเรย์บอลนี่หนูชอบใครบ้าง

นี่ ชอบเหรอลูก?

ปลื้มจิตค่ะ กัปตันกิฟต์
ดูท่าจะแล้วจะรู้จักทั้งทีมนั่นแหละนะฮะ
แต่เลือกก่อนว่าจะตอบใครก่อนดีอะไรอย่างนี้นะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นักวอเรย์บอลสาวคนใดต่อไปนี้ เล่นในตำแหน่ง ลิเบอโล
ตัวเลือกที่หนึ่ง ปิยนุชแป้นน้อย
ตัวเลือกที่สองปลื้มจิตถิ่นขาว
ตัวเลือกที่สามออนอุมาสิทธิลักษณ์
ตัวเลือกที่สี่นุษลาต้อมคำ

ตอนที่หนูดูเขาเล่นบอลเล่หนูเห็นเขาใส่เสื้อผ้าไม่เหมือนใครค่ะ

ตัวเลือกที่หนึ่งปิยนุษย์แป้นน้อยครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับน้องพลอย
เหลืออีกหนึ่งคนที่ต้องขึ้นมาต่อชีวิต
แต่นี่สมาชิกในบ้านของเราเหลืออีกสองท่าน

หนูจะเลือกเรื่องไหนให้ยายน้อยขึ้นมาตอบครับ

เพราะยายเขาอ่านเรื่องจังหวัดพิจิตรทุกวันเลยค่ะ

ขอเชิญยายน้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หลานสาวเลือกลูกสาวดีกว่าเนอะ

ลูกสาวเขาเลือกเรื่องจังหวัดพิจิตรให้นะครับยาย

ยายเป็นคนพิจิตรมาตั้งแต่กำเนิดไหมครับ

อยู่ใกล้วัดหลวงพ่อไหมคะหลวงพ่อเงิน

จริงแล้วเนี่ยจังหวัดพิจิตรนี่นะครับ
มีประเพณีหนึ่งที่ดังมาก
ก็คือการแข่งเรือยาวนั่นเอง

ไปแต่ไม่เคยไปสักทีทำแต่งงาน
เมื่อล่าสุดนี้เลยก็คือเดือนรู้สึกจะเป็นเดือนกันยาที่ผ่านมา
จะมีประเพณีนี้เกิดขึ้นนะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เรือที่ชนะเลิศประเภทเรือยาวใหญ่
จากการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ชื่อเรืออะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง สอนพรมมาศ
ตัวเลือกที่สาม ยุทธการนาวา
ก็อ่านข่าวเจอมันดังก็คิดว่าใช่จ้ะ
เลือกที่สี่พันแสงครับ
ผมขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับคุณยาย
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังเฉลยไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมว่า
ครอบครัวของคุณตาบินจากจังหวัดพิจิตร
จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจ
จะมีบ้านหลังใหม่อยู่กับเขาหรือไม่
เกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
เรือที่ชนะเลิศประเภทเรือยาวใหญ่
จากการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปีพศสอง
ชื่อเรืออะไร
ขอเลือกตัวที่สี่กัน

ถูก